ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสิบหกใบ ก็เลยมาแก้บนกับท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ไปกันที่นี่นะคะที่วัดดอนใหญ่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ที่วัดแห่งนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้มากมายองค์พระประธานนะคะ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึง ท้าวเวสสุวรรณที่ล่ำลือกันว่า ถึง
โชคให้ลาบมามากมายก็เลยจะเห็นชาวบ้านเนี่ย
เอาพวกของไหว้สีแดงเนี่ยมาถวายกันคึกคักเลยนะคะ ครับ
ซึ่งหนุ่มผู้โชคดีในวันนี้เป็นพระเอกของเรื่องวันนี้คือคุณวนิช
มาพร้อมกับครอบครัวค่ะนำเครื่องเส้นไหว้ก็คือข้าวสารสิบหกถุง
น้ำดื่มสี่แพ็คจัดมาชุดใหญ่แก้บนท้าเวสวรรณ
หลังจากได้โชคก้อนโตมูลค่ากว่าสองแสนบาท เงินแสนเลยนะคะ
คุณวันนี้บอกให้ฟังว่าตัวเองถูกรางวัลมาแล้วสิบงวดนะคุณ
ย้อนไปเนี่ยสถิติดีมากแล้วที่ถูกแบบนี้เพราะว่ามาขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้ล่ะคุณ
พี่วนิดเนี่ยได้บนบานเอาไว้ว่าถ้าหากถูกรางวัลที่หนึ่งจะถวายข้าวสารหนึ่งถุง
แต่ปรากฏว่ากลับถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
แต่เขาซื้อเยอะสิบ หกใบค่ะอืม
ก็เลยต้องเอาข้าวสารมาแก้บนสิบหกถุง
ตามจำนวนลอตเตอรี่ที่ซื้อไปครับ

จะกลับบ้านมือเปล่าได้อย่างไร
ล้วงปิงปองเสี่ยงทายได้มาแบบนี้
ป่องนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะเรียงลำดับแบบไหนก็เป็นเรื่องของความเชื่อ

เป็นงวดที่สิบเอ็ดอย่างแน่นอน
โอ้โหแกถูกมาสิบงวดแล้วเหรอ

ต้องต้องนึกถึงสิ่งที่พี่เขาทำด้วยนะ
คนจะถูกลอตเตอรี่ถูกโชคเขาต้องมีบุญหนุน นำนะ ต้อง ใช่ไหม Okay.
ทำดีอะทำมาหากินสุจริตต้องมีการทำบุญเผื่อแผ่แบ่งปัน เออเอาเป็นว่า

มาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ต้องทำดีต้องทำดี อยากจะถูกบ้าง ต้องทำ
ต้องทำดีนะ น่าจะปัง

ผมไม่เคยทำดี อะไรนะ ถ้ารู้ตัว คุณไม่รู้ตัวเหรอ ไม่รู้ตัว